ค่ะคุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวดราม่าของหมากปริญคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโพสต์เดือดลงใน ไอ จี Story นะคะใจความเนี่ยเหมือนว่าพาดพิงไปเรื่องเกี่ยวกับของผู้นำซะเป็นส่วนใหญ่หลายๆคนก็ถกเถียงกันใน Twitter ว่าหมากเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรต้องการจะหมายถึงใครจนชื่อของ
ปรินค่ะติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งล่าสุดเจ้าตัวออกมาแล้วนะคะออกมาขอโทษยอมรับว่าที่โพสต์ลงไปเนี่ยไม่ทันคิดเป็นเพราะว่าเคยชินกับการชอบลงข้อความต่างๆ
ไม่ได้มีเจตนาจะเชื่อมโยงเรื่องการเมือง
บอกด้วยนะคะว่าต่อไปนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ

ลงอะไรไปโดยไม่คิดรูปรูปนั้นเนี่ย
โดยที่ไม่ไม่ได้ดูไม่ได้เช็คให้ดีก่อนนะครับผม
ไม่ได้เป็นคนที่ต้องการให้คนมาทะเลาะกัน

ไปโยงถึงคนอื่นผมได้ขอโทษเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับแล้วก็

แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนไปโยง
หมากเองก็บอกว่าได้มีการขอโทษเป็นการส่วนตัวแล้ว

แต่บางเรื่องมันแสดงความคิดเห็นไม่ได้เลยเหรอ?